มีวัดอยู่วัดหนึ่งแทบจะไม่มีพระอยู่แล้ว
เพราะว่าโดนผีหลอกทุกคืนจนตอนนี้เหลือพระแค่รูปเดียวเองครับ
โอ้โห เป็นผมผมก็ไม่อยู่
คุณไปตั้งแต่มีเรื่องเล่าแล้วแหละ
ใช่แล้วล่ะครับเอาไปที่นี่ฮะไปดูบรรยากาศกันหน่อย

โอ้โหแค่ชื่อก็รู้แล้วอะ
ชาวบ้านเขาลือกันฮะที่นี่ผีดุมาก
คือจริงแต่ก่อนนะเคยมีพระสงฆ์อยู่กันหลายรูป
แต่หลังจากที่โดนผีหลอกผีหลอนไปอยู่วัดอื่นหมดแล้ว
นี่ขนาดกลางวันคุณผู้ชมดูเอานะ
กลางวันยังหวังเวงขนาดนี้ แล้วกลางคืนล่ะจะน่ากลัวขนาดไหน กลางวันแสกนะเนี่ย
ทีมข่าวของเรานะฮะใจดีใจกล้าบุกเข้าไปเลย
ไปพูดคุยกับพระอุดมสัมปัญโยอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นพระรูปเดียวที่ยังพักอยู่ที่นี่
เขาพาทีมข่าวของเราเดินดูรอบกุฏิแล้วก็บอกว่าอย่างนี้
เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะมีพระรูปหนึ่งชวนท่านมาทุดงในป่าช้าเก่าแห่งนี้
ตัวท่านเองนะพระอุดมบอกว่ารู้สึกเงียบสงบดี
ก็มาอยู่ที่นี่จำวัดที่นี่จนถึงปัจจุบัน
อุดมยอมรับว่าเคยเจอเรื่องประหลาดเหมือนกันนะ
ผีมาปรากฏให้เห็น
เอาจริงพระท่านมันเป็นอย่างนั้นเหรอ
ท่านบอกแบบนี้ว่ามาทั้งในรูปแบบเหมือน
ผีปอบ ผีเปรตบางครั้งผีผู้หญิง แล้วก็กลายร่างเป็นแม่ชีนุ่งขาวห่มขาวบ้างก็มี
ขนลุกเลยอะ บางครั้งนั้นหนักเลย
ยังไงคะ เป็นผีผู้ชายมาตะโกนเรียกด้วย
โอ้โห พระท่านว่าอย่างนั้น
เขาบอกว่าช่วงนั้นเลยเลยใช้หลักธรรมะสวดมนต์แผ่เมตตากรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้ครับ
เดียวเลยมาเลย เดินจากสี่แยกนี่แหละเข้าไปไปยืนเรียกหน้ากุฏิเลย ตะโกนเรียกอาจารย์ ทีนี้ก็เลยคิดในใจเรียกเลยไม่ตอบแล้ว ก็เถียงในใจเนี่ยก็เรียกเออ ครับ
อาจารย์มาทางภาพทางเสียงแหละอันนี้อันนี้จำรูปร่างหน้าตา
เป็นผู้ชายผู้หญิง โอ้โห ผู้หญิงผู้หญิง นี่เดินไปจากสี่แยกเข้าไป เรียกถึงสามครั้ง พอครั้งที่สามไม่ตอบก็เดินออกมา โอ้โห

บอกว่าเกิดมาก็เจอผ่าช้าเก่านี้แล้ว

อายุก่อนหน้านี้มันยาวนานแค่ไหน

หมายความว่าที่นี่เผลออายุเป็นร้อยปีนะ

คุณพ่อของนางดำเคยนำวัวควายมาเลี้ยงที่นี่

หลอกยังไงนี่เห็นไหมเอามือลูบที่หัว

นั่นแหละฮะเธอบอกว่าถูกเอามือมาลูบที่หัว
โดยไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำส่วนตัว
เธอเองปีที่แล้วเกี่ยวข้าวเสร็จผ่านมา
ผมมาเลี้ยงควาย ในนี่ก็ ลอกแกแต่แกไม่กลัวไง ไหนคำหัวคำไอ้แต่แกไม่กลัว ที่นี่ก็เดินมานี่นี่มีทางนี่มานี่ มาเก็บตรงนี้ นี่ต้นมะขามตรงนี้ เสียงคุยกันอยู่กับกุฏิอาจารย์นี่ ครับ อืม ครับ
ไม่ได้ดอกเสียงหัวเราะด่าคุยด่าผู้หญิงด่าผู้ชาย
เอางี้คุณผู้ชมอย่างไรก็ตามปัจจุบัน

ไม่ค่อยมีผีออกมาหลอกหรอก

ตุ๊กตาบาร์บี้ป่ะเนี่ย

ญาติโยมเนี่ยมาทำบุญทุกวันพระ
แล้วก็เข้ามาหาของป่าอยู่เรื่อยก็ไม่เห็นมีอะไร
แต่เอางี้ละกันมันเป็นความเชื่อที่เขาเล่าต่อกันมาเนอะ
มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
เพราะว่าเราเองอย่างตัวผมเองก็ตาขาว

ค่ะก็ได้แต่พูดตามเขาเล่าตามกันมา